ได้ไปเที่ยวสถานบันเทิงกันบ้างหรือยังครับ

ยังเลยดิยังกล้ากลัวอยู่

แล้วก็เราต้องทำตัวให้ปลอดภัยอยู่ด้วย

แต่ว่าพอทุกอย่างผ่อนคลายแล้วน้องมิ้นคุณผู้ชมฮะ

ไอ้เรื่องแบบนี้มันก็จะเริ่มมาแล้วล่ะ ตำรวจไป ยังไงคะ

ท่าข้ามที่นี่เขาดังมาก แออัดยัดเยียดอันนี้ประเด็นหนึ่งแ ต่อีกประเด็นหนึ่งนัก เที่ยว ปัสสาวะสีม่วงเนี่ยหกสิบสามคนนะ ค่ะ อา คือ
จากที่แออัดกันอยู่เนี่ยประมาณสองร้อยคนแล้วเจอยาเสพติดเพียบเลย
โอ้
ทุกคนครับใจเย็นๆนะครับ อ่าเดี๋ยวขอความร่วมมือสักครู่นะครับ ทุกคนใจเย็นๆนะครับ
ใจเย็นๆนะ โอ้โหแน่นแบบ Are you ready?

น่าจะวอเอ๊ะกันไปเรียบร้อยแล้วล่ะ
นี่เป็นภาพช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมานะฮะ
หลังจากตำรวจกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีครับ

นำกำลังไปค้นร้านนี้เขาบอกเป็นร้านดัง
มีการประกาศขอความร่วมมือนักเที่ยวเป็นร้อยคนนะฮะ
เข้าไปเนี่ยลูกค้าทั้งผู้ชายผู้หญิงนับกันแล้วนะครับ
ได้หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าคน
นำตัวไปตรวจปัสสาวะนะครับ

ก็คือสีม่วงนั่นแหละหกสิบสาม

ตรวจค้นในร้านพบยาเสพติดให้โทษประเภทสองเคตามีนสี่สิบเอ็ดถุง
น้ำหนักประมาณ ยี่สิบเก้าจุดสองห้า กรัม

น้ำหนัก สิบสามจุดศูนย์สี่ กรัม

ไอ้ที่เสพเข้าตัวไปแล้วก็เยอะ

ก็มีของกลางเคตามีนสามถุงนะฮะ

แสดงตัวผมเป็นเจ้าของร้านครับเจ้าหน้าที่ครับ

แล้วแจ้งข้อหาเปิดสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาตฝ่าฝืน
หรือไม่ปฏิบัติตามคำสั่งผู้ว่ากอทมตามพรบโรคติดต่อ
จำหน่ายสุราเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ในร้านเกินเวลาและทำกิจกรรมที่ทำให้เกิดความแออัด
ฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินร่วมกันมั่วสุม
ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ
ยินยอมหรือปล่อยประให้กระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติดในร้านสถานบริการนะฮะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาที่สนท่าข้ามครับพันตำรวจเอกเลิศศักดิ์เขียมทรัพย์
ท่านเป็นภูมิกับสนท่าข้ามนี่แหละฮะเปิดเผยบอกว่า
ประสานโรงพยาบาลบางประกอบแปดให้มาตรวจนักเที่ยวทั้งหกสิบสามคน

จากนั้นเดี๋ยวจะคุมขังนักเที่ยวทั้งหมดไว้ในห้องคุมขังของโรงพักก่อน
เพื่อรอฝากขังสารแขวงธนบุรีในวันพรุ่งนี้

ส่วนเจ้าของร้านเนี่ยได้สอบปากคำแล้วแจ้งข้อหา
แล้วก็ให้ประกันตัวในชั้นสอบสวนแล้วจะเรียกมาพบเพื่อฟ้องศาลต่อไป
ถ้าท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับท่านผู้ว่ามหานครของเราเนี่ยนะ
ท่านจะขยายเวลาเปิดสถานบริการ ก็ฝากกวดขันเรื่องแบบนี้ด้วยแล้วกัน ค่ะ
ธุรกิจมันดำเนินไปแต่ยาเสพติดอย่าให้มันดำเนินไปด้วยครับ